แต่ว่าเรื่องนี้ที่อยากจะคุยกันก็คือการเรียกรถผ่านแอปพลิเคชัน ค่ะ
จะไปรับชาวต่างชาติคุณผู้ชมดูสิครับว่าเกิดอะไรขึ้น ครับ
น้ำแข็งคิดว่าเขาทำอะไร เขาน่าจะปีนกระโปรงหน้ารถมาปะ ใช่
ปีนปีนขึ้นมา โอ้โห ค่ะ
ชาวต่างชาติสองคนที่อยู่ในรถเนี่ยกลับไปเขามีเรื่องเล่าแล้ว
ต้องบอกต้องบอกเรื่องความปลอดภัยแล้วเรื่องนี้

อ่าเล่าให้คนฟังไม่เท่าไหร่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าร้านอาหารแถวแถวหาดบางเทา

โมงเย็นของสิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
คนขับรถนะครับแอปพลิเคชันโบลต์นะฮะ
ชื่อนางสาวเบนเจวันเรียนรม
เล่าบอกว่าเขาเนี่ยเธอเนี่ยขับรถไปรับลูกค้าชาวต่างชาติสองคน
ตามที่ลูกค้าเรียกใช้ผ่านแอปพลิเคชัน
พอรับขึ้นรถมาปั๊บก็จะขับไปส่งเขา
สินี่นี่รถของเธอ ชายชะกันสามคนนะครับ ครับ
เธอเชื่อว่าสามคนนั้นเป็นคนขับรถแท็กซี่วิน
อยู่แถวนี้แหละ ปรีเข้ามาเลยเว้ยปรีเข้ามาปรีเข้ามาครับอ๋อ
คนแรกเข้ามาทุบรถแล้วก็ปีนขึ้นมาที่ฝากระโปรงหน้ารถเธอ
จากนั้นผู้ชายอีกสองคนพยายามจะมากระชากประตูเปิด
แต่เธอตั้งสติได้ครับก็รีบขับรถออกไป
ยอมรับว่าขณะนั้นกลัวมากเลยนะ
ชาวต่างชาติที่อยู่ในรถก็กลัวเหมือนกับเธอครับ
หลังเกิดเหตุคุณเบนเจวันไปแจ้งความที่สพเชิงทะเล
กระทั่งเมื่อวานนี้ฮะกระทั่งเมื่อวานนี้ ตำรวจสภ.ครับ เชิงทะเลโทรหาเธอบอก
คุณเบญจวรรณ ตำรวจเนี่ยนะ คือติดต่อได้ตัวคนขับรถแท็กซี่วินแล้วนะ
ตำรวจได้แจ้งข้อหาแล้วนะแล้วดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โอ้ยชาวต่างชาติมันกลับไปมันจะเล่าเรื่องอะไรวะ

ทะเลไทยสวยเออคงไม่อะอ่า